ฆ่าตัวตายของนักมวยดังที่มีฉายาว่าหงขาวมรัชพัฒน์จอมบึง
ล่าสุดพ่อแม่ยังคงติดใจสาเหตุการตาย
ส่วนแฟนหนุ่มก็บอกว่ายอมรับว่าทะเลาะกันจริงแต่ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
และผู้ตายเองเคยคิดจะฆ่าตัวตายมาแล้วหลายครั้งด้วยกันครับ
จากกรณีที่นางสาวนิตยากรศรีสไหลหรือว่าน้องแนนอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นนักมวยหญิงระดับแนวหน้าของไทย
คืนสิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
น้องแนนเนี่ยเป็นแฟนสาวของนักมวยที่ชื่อว่ามีฉายานะฮะว่า
ซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตยอดมวยไทยระดับแนวหน้าเหมือนกัน
แล้วก็เป็นนักชกมวยสมัครเล่นทีมชาติไทย
ขณะเดียวกันพ่อแม่ของแนนเองก็บอกว่า
เขาพบพิรุษสาเหตุการตายหลายอย่าง
เมื่อวานเนี่ยนายสุริยันศรีสลายแล้วก็นางกิ่งแก้วศรีสลายเป็นพ่อแม่ของแนน
พร้อมด้วยนายปัชัญญะหลงชินซึ่งเป็นแฟนนุ่มของแนน
เดินทางไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ไปรับศพแนนไปประกอบพิธีที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
แฟนของแนนบอกว่ารู้สึกติดใจ
ขออภัยครับคุณพ่อของแนนบอกว่ารู้สึกติดใจสาเหตุการตายของลูกสาว
เพราะว่ารอยรัดที่คอเนี่ยมันอยู่ต่ำมาก
แต่เชือกรัดที่ตำรวจไปเจอและเอามาให้ดูลักษณะคล้ายกับเชือกร่ม
และอยู่สูงกว่ารอย แต่ช่วงที่เป็นรอยกลับอยู่ต่ำกว่าคล้ายกับว่า
เขานอนหลับอยู่แล้วมีคนเอาเชือกไปดึงเขาจากด้านหลัง
ลัดคอให้เขาขาดอากาศหายใจเป็นร่องรอยสองเส้นเหมือนกัน
ส่วนโต๊ะเก้าอี้ที่ใช้ยืนในที่เกิดเหตุเนี่ยใกล้กับเท้าของลูกสาวก็ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนไกลคุณผู้ชม
ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยถ้าใช้เท้ายันจะต้องไปไกลกว่านี้
แต่ทำไมมันอยู่ใกล้กับเท้าของลูกสาวจัง
สภาพที่เห็นเนี่ยมันสวยงามเหมือนกับไม่มีการขยับเลย
อยากให้ตำรวจช่วยความยุติธรรมให้หน่อย
ช่วยให้ความยุติธรรมในการตายของลูกสาวให้ด้วยนะครับ

ทำไมมีรอยล่างเหมือนมีคนลัดคอเขาก่อนล่ะนะฮะ
ก่อนหน้าที่แนนจะเสียชีวิตเนี่ย

คุยกันกับแนนที่อยู่ราชบุรี
แต่ว่าทะเลาะกันเพราะว่าความหึงหวง

เพราะว่าทุกครั้งทะเลาะกันแบบนี้แนนก็จะมักจะขู่ทำร้ายตัวเองบ่อยครั้ง
รวมทั้งเคยกินยาฆ่าตัวตายมาแล้วแต่ญาติช่วยได้ทันนะครับ
ส่วนตัวอันนี้แฟนนุ่มคิดนะฮะว่า
สาเหตุการตายของแนนน่าจะเกิดจากการน้อยใจตัวเขาเอง
แต่ก็ไม่ได้ตัดประเด็นเรื่องของการฆาตกรรมทิ้งไป
ต้องรอให้ตำรวจสืบสวนสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
สำหรับผลการชนะสูตรจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ระบุสาเหตุการตายว่าเกิดจากสมองขาดอากาศหายใจจากการแขวนคอ
ล่าสุดญาติก็นำศพน้องแนนไปบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าอำภาวันบ้านแมท
ที่ตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นเวลาสามวัน
จากนั้นก็จะมีการเดินทางไปที่สพเมืองราชบุรี
เพื่อขอให้ตามหาตามหาภาพจากกล้องวงจรปิด
และก็เบาะแสอื่นเพื่อสอบสวนใหม่ต่อไปนะครับ
ซึ่งญาติยังคงคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการฆาตกรรมมากกว่าการฆ่าตัวตายนะครับ